เราตามให้ต่อครับเรื่องของแม่ชีห่มแดงคนหนึ่งนะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
มีผู้ที่ร้องเรียนมายังทีมข่าวของเราบอกให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
แม่ชีคนนี้ห่มแดงอ้างตัวสำเร็จอรหันต์ แต่ไปหลอกให้ชาวบ้านเขาจองกองบุญกองทองแล้วสูญเงิน ค่ะ
ใช่หนึ่งกองบุญได้ทองหนึ่งสลึง โอ้โห คนก็หลงกันเยอะ หลงเชื่อกันเยอะ ใช่ค่ะ
มีสำนักวิปัสนาด้วยเมื่อวานผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
คือหาตัวแกไม่เจอ บอกว่าเหมือนกับแกล่องหนแบบไร้ตัวตนอะไรแบบเนี้ย
ฝ่ายปกครองทางอำเภอทางตำรวจเนี่ยไปแล้วและวันนี้ไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ขออนุญาตเข้าไปทำการตรวจค้นแล้วก็
ก็ขออนุญาตกราบนมัสการนะครับแล้วก็ขออนุญาตอ่าอ่า
นิมนต์หลวงพี่ได้นำพอดีมีท่านท่านท่านท่าน
เลขาท่านท่านเจ้าคณะ อำเภอท่านท่านท่านท่านจะมาด้วยนะฮะ
ก็เดี๋ยวคงจะในในส่วนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับครับผม
ก็คงไม่มีอะไรครับ สื่อมวลชนจะอยู่ด้านนอก
คือให้สื่อมวลชนแล้วก็ให้คุณตำรวจเข้าไปข้างในดีกว่า
ใช่ใช่ครับก็เฉพาะ คืออย่างนี้ดีกว่าแล้วก็คือจะไม่เปิด
คือจะไม่ขอเปิดประตูนะแล้วขอเดินเลาะตรงนี้ไปได้ไหม อ่าได้ได้ครับ
เพื่อไม่จะได้ไม่เข้าไปความวุ่นวาย อ่าโอเคครับได้ครับ
นี่ฮะ ครับ หมายจับเลยนะคะ
เป็นหมายจับเลยนะฮะเพราะมีคนไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
สำหรับแม่ชีกับพักพวกที่ไปหลอกให้เขาจองกองบุญกองทองอะไรเนี่ย
ร่วมกันช่อกงประชาชนนะคะ ครับแล้วพระเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือตรงนี้เนี่ยเป็นสถานปฏิบัติวิปัสสนาพุทธศิกขี
ในพื้นที่หมู่หนึ่งนะครับตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ค่ะ แต่คุณเป็นพระคุณมาอยู่ที่นี่เนี่ย
พระต้องจำวัดนะฮะ ต้องมีวัดในการจำพรรษานะครับ
นี่ตำรวจสพเมืองนครพนมนะครับ
ฝ่ายปกครองด้วยครับประมาณหกสิบนาย
นำหมายจับจากศาลจังหวัดนครพนมเข้ามาขอตรวจค้นสถานปฏิบัติวิปัสสนาพุทธศิกขีตรงนี้
มีพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระท่านมาร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ
เพราะที่นี่นอกจากผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวเป็นผู้หญิงเนี่ย
โกนศีรษะอย่างนี้เนี่ยมีพระอยู่ด้วยอะ
พระหนึ่งรูปกับแม่ชีอีกสองคน
แต่เมื่อวานนี้ที่ติไปคุยด้วยเขาบอกเขาเป็นผู้มาปฏิบัติธรรม
แล้วพระรูปนี้เนี่ยบอกอ๋อปกติอัตมาเนี่ยอยู่นครสวรรค์
แต่มาสถานปฏิบัติธรรมวิปัสนาตรงนี้เนี่ยอยู่มาสามปีแล้ว
ยังงงกันอยู่ว่าเอาแล้วแกมาอยู่ยังไงของแกสามปี
เป็นพระไม่จำวัดไม่อยู่วัด
แต่เขาก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยทางด้านข้างตรงนี้นะครับ
บอกไม่ขอเปิดประตูใหญ่อะไรก็แล้วกัน
อ้างว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลห้ามสื่อมวลชนเข้าไปด้วย
แต่สื่อก็ตามตำรวจเข้าไปนั่นแหละตำรวจก็มีหมายสารนะฮะในการเข้าไปตรวจค้นนะครับ
สำหรับสำนักปฏิบัติวิปัสนาแห่งนี้เนื้อที่ด้านในทั้งหมดเนี่ย หกถึงเจ็ด ไร่นะครับ
ที่ด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้า มีพวกรูปปั้นนะ
รูปปั้นพระพุทธรูปนะฮะพระพระอัครสาวกอีกประมาณหนึ่งร้อยองค์นะฮะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยที่เป็นรูปตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ตั้งเรียงรายกันอยู่
มีรูปปั้นต่างต่างอีกเยอะแยะไปหมดนะครับตามที่อยู่ของสถานที่ตรงนี้นะครับ
ระบุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าบ้านค่ะนะฮะส่วนผู้อยู่อาศัยนะครับ
คือนางสาวอิสรีอินชัยยาชื่อเล่นชื่ออูอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งคนคนนี้ก็คือแม่ชีที่ท่านเห็นเนี่ยแหละฮะ แม่ชีที่นุ่งห่มผ้าสีแดงอะ
แล้วอ้างว่าตัวเองสำเร็จอรหันต์เป็นพระอรหันต์ ให้เรียกว่าพระยาธรรมิกราช
แต่แม่ชีคนนี้คือผู้ต้องหาที่ถูกสารจังหวัดนครพนมออกหมายจับในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนนะครับ ค่ะ
บางคลิปที่เขาส่งมาร้องเรียนกับเราเนี่ยจะใส่ชุดขาวนะถือประคงประคำนะครับ
ระหว่างที่ตำรวจเข้าตรวจค้นในบ้านในสถานวิปัสสนาตรงนี้นะครับ
เขาก็ห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้านะครับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็พยายามสอบถามแม่ชีนี่ฮะสุดท้ายเจอนะฮะค่ะเออใส่สีแดงจริงใช่ใส่สี
สีเหมือนคล้ายจีวรพระนะ นี่ฮะ ก็พยายามสอบถามนะครับ
ซึ่งแม่ชีคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของผู้ต้องหาอีกทีนึงนะ
เป็นลูกศิษย์ของผู้ต้องหาอีกทีหนึ่งนะครับ ปฏิเสธจะให้ข้อมูลนะครับไม่ขอตอบคำถามอะไร

ก็ตำรวจก็เข้าไปสักพักไม่นานแล้วครับท่านผู้ชมครับสพเมืองนครพนม ก็นำตัวพระ
ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ออกมานะครับ มาตรวจค้น
นะครับ ในสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วก็พาพระรูปนี้ออกมาด้านนอก
แต่พระนี่เขาบอกขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยกางร่มปิดหน้าให้หน่อย นะ
คือตอนแรกก็ ตอนเดินเข้าไปก็ไม่ได้มีร่ม
ไม่ได้มีอะไรปิดบังใบหน้า แต่ตอนเดินออกมาขอให้เอาร่มกลาง ปกติ
บังหน้าเอาไว้หน่อย บอกช่วยบังอัตมาให้หน่อย
หรือว่าเขาเป็นความประสงค์ของเขาครับ อันอันนี้คืออะไรครับ ทำไม เอาตัวไปไหนครับเนี่ย หลวงพี่
หลวงพี่ไปไหนครับเนี่ย ขออนุญาตครับ เอาให้ตำรวจทำงานหน่อยครับพี่ หลวงพี่มี
จะพูดไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ขออนุญาตนะครับ ไม่มีอะไรจ้ะ
แต่แต่มีเหตุผลอะไรต้องปิดครับ
เมื่อกี้ยังไม่เห็นปิดเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่ใช่
เป็นหน้าที่ของเขาโยม หน้าที่เนาะ อาจารย์ต้องต้องการให้เขาปิดให้เหรอครับ
หรือว่าเขาปิด หรือว่าเขาเป็นความประสงค์ของเขาครับ
ไม่เป็นไรโยมเป็นหน้าที่โยมก็มีหน้าที่ของโยมเนาะ
ตำรวจก็มีหน้าที่ของตำรวจ เพราะตอนเมื่อกี้อาจารย์ออกไป
สุดท้ายตำรวจเจอนะครับท่านผู้ชมครับ แม่ชีอู เมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
ค่ะที่เห็นนี่ฮะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับนี่ฮะ
แม่ชีห่มแดงเนี่ยนะ นางสาวอิสริ
นามสกุลอินชัยยาชื่อเล่นชื่ออูอายุสี่สิบเจ็ดปีหรือแม่ชีอู
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับนุ่งห่มผ้าสีแดงตรงนี้นะครับ
นั่งอยู่ด้านในกุฏิหลังหนึ่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับสถานปฏิบัติธรรมที่นี่
เจ้าหน้าที่เจอตัวก็ไปอ่านหมายค้นแล้วก็หมายจับให้กับแม่ชีอูฟังนะครับ
แล้วก็ให้เซ็นรับทราบหมายด้วยนะฮะ ระหว่างที่ตำรวจตรวจค้นในกุฏิ
เพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยแม่ชีอูซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
คดีช่อโกงนะครับ เขาใช้คำเรียกตัวเองว่าอัตมานะ
เรียกว่าอัตมานะเรียกเหมือนกับพระเลยนะ ค่ะ บอกกับทีมข่าวนะครับ
บอกกับสื่อมวลชนบอกว่า ตัวเธอไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ส่วนการตั้งกองบุญหรือว่ากองผ้าป่าทองคำตามที่ชาวบ้านเข้าไปแจ้งความเนี่ย
ตั้งใจจะแจกให้กับชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากต้องการเอาเงินเอาทองไปแจก
เพราะยังรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเดี๋ยวมนุษย์จะยากจน
เงินที่เอามามอบให้ถามว่าเอามาจากไหน
แม่ชีอูช่วยเสกให้ดูหน่อยได้ไหม อยากเห็นน่ะเสกเงินได้อะ
ไม่ยอมเสกฮะค่ะไม่ยอมเสกนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องราวต่างของตัวแม่ชีอูคนนี้เนี่ยแม่ชีอูบอกว่าเคยไปปฏิบัติธรรมที่ป่าภูพาน
จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงยังไงเนี่ย
เห็นอย่างนี้ก็คือแม่ชีผู้หญิงอะ แต่เรียกตัวเองว่าอัตมา
แล้วก็นุ่งห่มจีวอนออกสีแดงกลักเหมือนจีวรพระป่า
แล้วบอกเป็นพระอรหันต์ เธอบอกอัตมาไม่มีเพศไม่มีรูปไม่มีนาม
ไม่มีแม้กระทั่งบัตรประชาชน ยุ่งแล้วทีนี้
ตำรวจบอกไม่มีบัตรประชาชนคนไทยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีบัตรประชาชนนะฮะ
ไม่มีธุรกรรมทางการเงินอะไรทั้งสิ้น คือตำรวจยืนไล่อยู่ตั้งนานเนี่ย
อ่านหมายค้นหมายจับอะไรให้ฟังเนี่ย ก็วกไปวนมาเนี่ยวกวกวนๆอยู่เรื่องนี้ฮะ
อาตมาสั่งคนในนี้ว่าอย่าตามอาตมา เพราะอาตมาไม่มีรูปไม่มีนามแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีอะไรเลย จริยวัตรของพระอรหันต์
ไม่เหลือธุรกรรมทางการเงิน ไม่เหลือ เอกสารใด
ไม่ว่าผู้ใด แปลว่าพระอรหันต์จัดๆที่เหมือนกับพระบรมครูเทพโลกอุดร
พระอุปคุตเถระ และพระวิปุละมหาเถระ
สำเร็จธรรมที่ป่าภูพาน และบรมครูเทพโลกอุดรเชิญมาอยู่
เพราะรู้ว่า ภาคอีสาน จะกลายเป็นศูนย์กลางวิปัสสนาญาณใหญ่

แต่ตำรวจบอก ในหมายจับเขามีชื่อ นางสาวอิสรีอินชัยยาอายุสี่สิบเจ็ดปี

ตำรวจก็ยืนฟังนะก็ยอมให้ชี้แจงให้อธิบายก่อน
ไงก็อยากฟังเหมือนกันว่าแม่ชีจะชี้แจงยังไงแต่ชี้แจงแล้ววนไปวนมาจริง
นี่คนเดียวกันกับในคลิปนี้นะฮะที่มีผู้ส่งมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คือบอกไม่มีการทำธุรกรรมทำอะไรไม่ไม่มีทั้งสิ้นไม่มีตัวตนไม่มีอะไรทั้งนั้น
แต่ชาวบ้านบางคนบอกหมดไปเกือบล้าน เป็นแสนเป็นล้านกับกองบุญจองกองบุญอะไรของเธอเนี่ย ใช่
กองบุญแล้วจะได้ทองแล้วก็เอาทองมาแล้วมาขายได้อีกเท่านึงแล้วก็เนี่ยฮะไปหลงทำหลงเชื่อกันเยอะ
แม่ชีอูคนนี้อ้างว่าตัวเองรู้อดีตรู้ปัจจุบันและรู้อนาคต
ติก็เลยถามเลยถ้าอย่างนั้นแม่ชีบอกหน่อยซิอนาคตแม่ชีจะเป็นยังไง
รู้ไหมว่าตำรวจจะมา แม่ชีอูบอกรู้นะฮะ รู้ล่วงหน้าว่าตำรวจจะมา
ก็เลยรออยู่นี่ไง ส่วนที่แต่งกายนุ่งห่มผ้าสีแดงแบบนี้เหมือนจีวรพระ
เพราะมหาเทระโลกอุดรขอให้ใส่ และยืนยันว่าตัวเธอไม่ใช่พระอรหันต์ธรรมดานะ
แต่ตั้งใจว่าจะสอนอริยสัตว์สี่นะแบบเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดอะไรอย่างนั้นเลย

รู้อดีตปัจจุบัน
อนาคต รู้ว่าทำไมคนนี้ถวายซองเงิน เพราะเคยเป็น ลูกหนี้เก่า
รู้ไหมครับว่าวันนี้ตำรวจจะมาครับผม
รู้และสั่งคนในว่าห้ามทำ

เป็นอรหันต์อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
ไง จงใจสอนอริยสัจสี่แบบดุเดือด ดุเดือดเลยครับ ไม่

นี่ ติถามรู้ไหมว่าตำรวจจะมา

จะสอนอริยสัตว์ศรีแบบดุเดือด

ท่านจะสำเร็จอะไรของท่าน
จะสอนสั่งอะไรของท่านก็เรื่องของท่าน
แต่เงินทองที่ชาวบ้านเขาเสียไปเนี่ย
จากการจองกองบุญกับท่านเนี่ย

ตอบแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับ
บอกว่าเคยนัดว่าจะคืนให้ตามวันที่บอก
แต่ตอนนี้ไม่มีเงินจะคืนให้

ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหรือยังไร

ก็เลยบอกเอางี้แม่ชีอูไปต่อกันดีกว่า
ไปนู่นเลยสพเมืองนครพนม
ไปโรงพักก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
ตำรวจก็พาตัวไปเนี่ยครับ

แม่ชีอู๋ยังไงก็ต้องไปมีหมายจับหมายสารมาแล้วอะ
ไปโรงพักนะครับสพเมืองนครพนมนะครับ
เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ

ท่านมาตรวจสอบเรื่องราวของ
สำนักปฏิบัติธรรมของแม่ชีอู๋คนนี้นะครับ

ปฏิบัติวิปัสนาแห่งนี้ ตั้งขึ้นมาโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียน
กับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมนะครับ
ส่วนที่นี่ที่มีพระอยู่รูปนึงมาอาศัยอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับ
ถ้ารู้ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของเขาด้วย
เรื่องไปจองกองบุญไปหลอกลวงช่อกงประชาชนมาตั้งสำนักแบบไม่ขออนุญาต
ผิดกฎหมงกฎหมายผิดระเบียบก็ถือว่ามีความผิด
ถึงขั้นอาบัติปราชิกนะครับขาดจากความเป็นพระทันทีนะครับ
ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนรู้เห็นกับแม่ชี
หรือว่าได้รับในส่วนที่ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าที่ได้จากการบริจาคก็มีส่วนมีความผิด
แต่ถ้าได้รับโดยตรงหรือว่าได้นำเงินนั้นไปใช้ก็เข้าข่ายถึงขั้นกับอาบัติปาราชิก
แต่ว่าสถานที่นี้ก็มันมันไม่ได้ขึ้นกับทะเบียนของสำนักงานพระพุทธศาสนา
หลวงพี่ ก็ถ้าอยู่รวมกับแม่ชีก็ ควรที่จะแยกเป็นโซนมากกว่า
ส่วนของเขตสังคาวาสอันนี้ก็เขตของแม่ชีไป
แต่ได้ยินผู้ใหญ่บ้านว่าพระที่เข้ามาก็ต้องกราบแม่ชีรูปนั้นด้วย
เป็นยังไง มันผิดพระวินัยกินไปทำไม่ได้
พระสงฆ์ถึงแม้ว่าจะศีลน้อยกว่าภิกษุณีหรือศีลน้อยกว่าอะไรก็ตาม
ก็ทุกคนก็ต้องไหว้กับพระสงฆ์

ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการเขาไหม
เมื่อวานก็คุมตัวแม่ชีได้สองรูป
ที่ชาวบ้านเขาไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นด้านในเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ท่านย้อนไปดูด้านในอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
คือด้านในของสำนักวิปัสนาตรงนี้เนื้อที่หกเจ็ดไร่
จะมีส่วนที่สร้างเป็นบ้านหลังแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจค้นบ้านหลังนี้ทาสีเหลืองทั้งหลังเลยนะฮะ
คล้ายกับกุฏิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แต่มีชื่อติดเอาไว้บอกเป็นกุฏิอจินไต

ด้านในกุฏิมีก้อนหินอยู่ในพานนะฮะ

มีเครื่องรางของขลังด้วยมีผ้ายันด้วยนะ

นี่พยันนะครับพยันพยันพระยาธรรมิกราช
บอกว่าเป็นผ้ายันมหาลาบแคล้วคลาดมีเยอะเลย
มีวิกผมนะ มีกระโปรงสั้นสีเหลือง แบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นบรรดาลูกศิษย์ของแม่ชีอู๋
เอาไว้สำหรับปลอมตัวเวลาแบบออกไปหาชาวบ้าน
แล้วก็เจอถุงสีแดงด้วย มีตลับใส่ทองทองคำด้วยนะฮะ
ทองรูปภัณฑ์มีแผ่นมาร์คเอาไว้บำรุงผิวด้วย
คือทองก็เหมือนกับที่เขาจองบุญใช่ไหม
หนึ่งกองบุญแล้วก็จะได้ทองหนึ่งสลึงอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยต้องเตรียมกล่องเตรียมอะไรใส่ทอง
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าครั้งแรกได้ทองจริง
ได้จริงจริง ได้จริงเอาไปขายได้เลยอะ
จองกองบุญแค่สองพันกว่าบาท
ใช่กองบุญมีหลายราคา สองพัน กว่าบาทบ้าง สามพัน กว่าบาทบ้างแล้วแต่โปรโมชั่น
แต่ทองสลึงนึงเนี่ยหกพันแน่แน่ใช่ค่ะ
ไปขายได้เป็นครึ่งเป็นเท่าตัว
แรกก็ได้ทองกันจริงแต่หลังพอเริ่มซื้อกองบุญกันเยอะเนี่ยมันไม่ได้เลยไง
เงินที่ให้ไปเนี่ยหายไปเลยไง
แล้วก็คาดว่าเนี่ยฮะเวลาไปหาชาวโบ้งชาวบ้านคงจะปลอมตรงปลอมตัวกันหรือเปล่านะครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ที่ตรวจค้นด้านในอย่างละเอียดนะครับ
ไปเจอบัตรสะสมคะแนนนะฮะ
บัตรสะสมคะแนนซื้อทองรูปภัณฑ์ของร้านทองแห่งหนึ่ง

แม่ชีการ์ตูนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ครับ ในบัตรระบุว่าซื้อเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ แล้ววันเดียวซื้อทองรูปพรรณเนี่ยนะฮะซื้อเยอะเลยนะครับ ซื้อแบบโอ้โห เห็นไหมเนี่ยมี รายการอย่างน้อยๆเป็นสิบรายการอะตามข้อมูลตรงเนี้ย ก็คงจะเอาไปตระเวนขาย
ให้จองกองบุญนะฮะ แม่นี่ครับสุดท้ายก็คุมตัวแม่ชีอูได้นะครับใช่
ก่อนหน้านี้แม่ชีร่วมขบวนการได้ไปแล้วสองคน
วันนี้ได้ตัวแม่ชีอูแล้วก็พระที่อยู่ที่สำนักวิปัสนาตรงนี้อีกหนึ่งรูปนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลหนองญาติผู้ใหญ่วัชระอาสาดีนะครับ
ซึ่งตรงนี้ คือพื้นที่ที่แม่ชีอูเนี่ยเคยอาศัยอยู่
ก่อนจะมาซื้อที่ดินสร้างสำนักปฏิบัติวิปัสนา นะบอกกับเรานะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้แม่ชีอูเคยนำที่ดินที่บอกว่าเป็นที่ดินมรดก
จำนวนหนึ่งไร่ ที่แม่แบ่งให้ เอาไปจำนองธนาคาร
แล้วก็เอาเงินมาสร้างสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้
จนเกิดการฟ้องร้องระหว่างแม่กับลูกด้วยนะ
แม่เขาแบ่งที่ดินให้ไร่นึงเอาไปจำนอง
แล้วเอาเงินมาซื้อเนี่ยมาทำสำนักปฏิบัติอะไรตรงเนี้ย
ตอนนี้เรื่องอยู่ในชั้นศาลนะครับ
ตรงนั้นเขาก็ไปตั้งอยู่ประมาณหนึ่งปี
ก็มาไปแต่ก่อนก็ยังบินทบาทนะครับ

เพราะว่าได้เป็นผู้จัดการมรดกครับ

ตรงนี้ เพราะผมก็ได้เคยขึ้นไป ร่วมในชั้นศาลในการฟ้องร้องสู้คดีกันอยู่
แต่ก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดครับในตรงนี้

แต่ก็ไม่ได้เปิดร้านขายของไม่มีอะไรอีกแล้วครับ
แต่ก่อนจะเป็นร้านแรกของร้านขายของในหมู่บ้านนะครับ
ตอนนี้ปิดอยู่ไม่ได้ไปไหนมาไหนก็เงียบอยู่บ้าน
คุณผู้ชมคะทีนี้มันชัดเจนแล้วนะคะ
ตำรวจก็บอกแล้วว่าพฤติกรรมของแม่ชีอูและเครือข่าย
เป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่คุณผู้ชมค่ะ
เป็นแชร์ลูกโซ่ที่ทำกันเป็นขบวนการ
หัวหน้าขบวนการหรือว่าตัวการใหญ่
คือแม่ชีอูนี่แหละค่ะหรือแม่ชีห่มแดงคนนี้แหละค่ะ
พลตำรวจรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
เป็นคนให้ข้อมูลนะคะบอกว่าลักษณะมันชัดมาก
สิ่งนี้คือการร่วมกันช่อกงประชาชน
คือจากรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยค่ะ
หลักฐานมันชัดจนสามารถ ขออนุมัติ ศาล ออกหมายจับ ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
รวมถึงการออกหมายค้นในการเข้าไปตรวจค้นสถานปฏิบัติธรรม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าผู้เสียหายจากกรณีนี้เนี่ยนะ
จากแม่ชีห่มแดงคนนี้เนี่ยนะห้าร้อยคนเป็นอย่างน้อย
ห้าร้อยคนเป็นอย่างน้อยจริงจริง ตอนนี้นะคะไม่น้อยนะฮะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าอยู่ระหว่างการขยายผล
จะต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน
แม่ชีอู๋คือเป็นตัวกันใหญ่เป็นหัวหน้าขบวนการ
เส้นทางการเงินสามารถสาวไปถึงใครโยงไปถึงใครเนี่ย
คุณเป็นผู้ร่วมขบวนการ คุณจะถือว่ามีความผิดเออ
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนโทษหนักมากนะคะข้อหานี้นะคะ
พฤติกรรมของแม่ชีอูเป็นแบบนี้ค่ะ
เขาจะตั้งกองบุญขึ้นมา เขาเรียกว่ากองบุญอภินิหาร
หรือกองผ้าป่าทองคำ กองละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
ถ้าใครจองได้ทองคำรูปภัณฑ์ฟรีหนึ่งสลึงประมาณ หกพัน บาทได้นะคะ
ลองไปขายได้เลยนี่คือทองจริงการันตีว่าได้แน่
ผู้เสียหายเขาบอกว่าครั้งแรกเขาก็ได้จริง
ทองมาจริงเอาไปขายแล้วได้เงินจริงเขาก็เลยเชื่อไงคะ
และพฤติกรรมของแม่ชีอูเป็นแบบนี้ต่อค่ะ
คือถ้าใครจองกองบุญเยอะเนี่ยนะมีโปรโมชั่นลดพิเศษ
จากกองบุญละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นยังไม่พอ
กองผ้าป่าด่วนราคาถูกลงไปอีก สองพันสามร้อยสามสิบสาม บาท
ซึ่งแต่ละกองก็จะได้รับทองรูปภัณฑ์หนึ่งสลึงทุกกอง
แต่ราคาของแต่ละกองเนี่ยขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น

หนึ่งในผู้เสียหายเคยบอกว่ามีคนมาขายกองบุญแบบนี้

ใครมีบุญก็จะลงทุนในกองบุญถูกหน่อยแต่ได้ทองเหมือนกันไง ครับ
ในลักษณะว่าให้ทุกคนมาซื้อกองทุน นะ
ซื้อกองทุนเพื่อเอาไปช่วงนี้มีโควิดก็อ้างสถานการณ์โควิด
นะฮะไปดูแลประชาชน แล้วก็เปิดเป็นกองทุนขึ้นกองทุนละ สองพัน สามพัน สี่พัน
ในสำนักเนี่ยเป็นคนไปบอกชาวบ้านอีกทีหนึ่ง นะก็บอกเป็นสายที่แต่ละอำเภอ
อำเภอท่าอุเทนเยอะหน่อยผู้เสียหายเยอะแล้วก็เป็นอำเภอปาปากส่วนหนึ่งนะครับ
เอาไปบอก แล้วก็บางคนก็ซื้อ อ่าหนึ่งกองทุนบ้างสองกองทุนบ้าง
พอซื้อได้นะครับซื้อได้ก็ค่าตอบแทนก็คือประมาณสักสองสัปดาห์
ก็จะเอาเงินไปให้ประมาณ หกพัน บาทหรือถ้าไม่ใช้
ไม่เอาเงินก็เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมบอกนะคะ
ว่าตำรวจได้มีการตรวจสอบบัญชีธนาคารของแม่ชีอู๋แล้วนะคะ ครับ
ซึ่งเป็นบัญชีกลางของเครือข่ายเลยค่ะตอนนี้ถามว่ามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่
คนนะคะ นางสาวไพลินสุนทรสุวรรณหรือแม่ชีการ์ตูน
นางสาวดรุณีจันทนามซึ่งก็เป็นแม่ชีเหมือนกัน
อีกคนนึงก็อ้างตัวว่าเป็นแม่ชีนุ่งขาวห่มขาวนางเพลินพรมแดน
สามคนนี้โดนข้อหาเหมือนเหมือนกันนะคะร่วมกันช่อกงประชาชนนะคะ
ส่วนวิกผมและกระโปรงสีเหลืองที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ที่ตำรวจไปเจอในบ้านหรือเขาเรียกกันว่าเป็นกุฏิเนี่ยนะวิกนี้นะคะ
กับกระโปรงสีเหลืองกระโปรงสั้นอันนี้นะคะคาดว่าเป็นของนางสาวไพรินสุนทรสุวรรณหรือแม่ชีการ์ตูนอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
แล้วนี่ค่ะนี่ค่ะ ใส่วิกแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ครับ นี่เหรอฮะ
ถ้าไม่ใส่วิกก็จะเป็นก็เหมือนดูเหมือนแม่ชีแต่ในกุฏิหรือในบ้านที่เขาพักกันอยู่เนี่ยมีวิกไง
แล้วบางทีก็แต่งตัวแบบนี้ออกไปข้างนอกไงคุณผู้ชมดูดูสิคะ
มีการโพสต์ภาพแบบนี้ในเฟซบุ๊กแล้วคุณผู้ชมเปรียบเทียบตอนเป็นแม่ชีกับตอนแปลงโฉมใส่วิก
แล้ววิกมันคือสีเดียวกันกับที่ตำรวจยึดได้ไงคะพอเอามาเปรียบเทียบกับรูปภาพมันใช่เลย
เลยรู้เลยว่านี่ไงแม่ชีการ์ตูน คือถ้าไม่ดูเรื่องของสีปากที่ทาลิฟต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตำรวจบอกเลยว่าคนเดียวกันจริงค่ะเพราะนี่คือเฟซบุ๊คของแม่ชีการ์ตูน

ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ แม่ชีคนหนึ่งนะฮะเป็นลูกศิษย์ของแม่ชีอูนะครับ
หลังจากที่ตำรวจมาตรวจค้นแล้วก็คุมตัวไปเรียบร้อยเนี่ยแม่ชีคนนี้บอกว่าเสียใจมากที่แม่ชีอูถูกจับ
ยังเชื่อว่าแม่ชีอู่ไม่ได้ทำผิดอะไร และที่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดี
ก็เพราะชาวบ้านนั่นแหละ ชาวบ้านที่มาซื้อกองบุญน่ะนะ ซึ่งเกิดความโลภ
เอาเงินมาซื้อกันเยอะ เอาเงินมาซื้อกองบุญเนี่ยเยอะมากแต่ใจร้อน
ไม่ยอมรอเวลาให้แม่ชีเนี่ยเอาเงินหรือว่าเอาสร้อยคอทองคำมาให้
ซึ่งเรื่องนี้ มันต้องเป็นไปตามระบบแต่ไม่ยอมรอกัน มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น
ที่ท่านสอนไว้อะค่ะ เพราะว่าท่านก็สอนธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่างมงายพวกอะไรนะผีสางอะไรแบบ ที่แบบจะต้องไปเคารพอะไรอย่างเงี้ยต่ำอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นของสูงที่ท่านให้เคารพค่ะ
ยืนยันใช่ไหมว่าท่านไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจตั้งไอ้กองบุญเนี่ยมาหลอกคน
ไม่เพราะความรู้สึกเราท่านช่วยช่วยเหลือประชาชนเยอะแยะ
เด็กยากและเด็กพิการอะไรท่านก็ให้อนุเคราะห์หมดเลยบางทีคนเดือดร้อนมาท่านก็ทิ้งเงินให้
หลังจากนี้เรายังจะปฏิบัติในแนวทางที่ท่านสอนอยู่ไหม ใช่ค่ะปฏิบัติค่ะ
เพราะเราก็จำสิ่งที่ดีเนาะเพราะข้อธรรมของท่านท่านก็มีแต่ข้อธรรมของพระพุทธเจ้าเนาะ
เราได้คุยกับ ครอบครัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นพ่อแม่ลูกนะฮะ
นายตระกูลไทยปัญญาดีนางแดงปัญญาดีแล้วก็นางสาวการสุดาปัญญาดี
เป็นเจ้าของที่ดินเดิม ตรงนี้ฮะที่เป็นสำนักปฏิบัติวิปัสนาของแม่ชีอูเนี่ย
ครอบครัวนี้บอกว่าขายที่ดินให้ทั้งหมดเจ็ดไร่ให้กับแม่ชีอูหรือว่านางสาวอิสรีผ่านในหน้า
ขายตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท โดยวางเงินมัดจำเอาไว้
บาทนะครับแล้วก็นัดทำสัญญาซื้อขายโอนที่ดินกันตอนหลัง
ตอนนั้นแม่ชีอูยังเป็นคนปกติ เป็นผู้หญิงปกติธรรมดา
ไม่ได้โกนหัวด้วยไม่ได้ห่มผ้าแดงอะไรแบบนี้ด้วย
แต่พอเวลาผ่านมาขายตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะฮะ รู้ว่าที่ดินนี้ถูกนำมาสร้างเป็นสถานปฏิบัติวิปัสสนา
ทีแรกก็ดีใจถือว่าโอ้โหเป็นบุญเหลือเกินสำหรับครอบครัวเรา
เขามาซื้อที่ไปเอาไปทำเป็นสำนักปฏิบัติวิปัสนา
แต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเนื่องจากแม่ชีอูเนี่ย เริ่มไปรุกล้ำที่ดินด้านข้าง
พอที่ดินด้านข้างเขามาบอกนะก็มาตรวจสอบก็โดนแม่ชีอู๋กับลูกศิษย์ด่าทอ
แถมยังแบบข่มขู่คุกคามด้วย
ตั้งแต่ขาย

เพราะเราถือว่าขายแล้วคือมันเป็นของคนอื่นไปแล้วเนาะ
สามสี่ปีมาก็ผ่านไปผ่านมาก็เป็นวัดแล้ว

ตกใจไหมตอนนั้น
ก็ไม่ตกใจแล้วเขาจะทำวัดก็ทำไป

แล้วที่เขาทำวัดเนาะ คิดว่าเราก็คงจะได้บุญเหมือนกัน
ครับผมครับผมไม่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้

อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละเอามาฉายให้ผมหน่อยอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นไงพ่ออย่างนี้
มันแบบชาวบ้านนะชาวบ้านเขาก็ไม่
ไม่มีใครศรัทธาเลยไม่มีใครเข้ามาเลยนะ
ถ้าไม่ห่มขาว นุ่งขาวห่มขาวเขาไม่ให้เข้า
เขาไม่เข้าจริงนะเขาด่านะ
เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้ไม่ได้ไปบุกรุกที่ใคร
คือเขาซื้อของเขามาแต่การสร้างเป็นสำนักวิปัสนา
ปฏิบัติธรรมเนี่ยสำนักพุทธของจังหวัดบอกว่า
ไม่ได้ขออนุญาตค่ะนะฮะ
แล้วเวลามีที่แบบนี้เกิดขึ้นจะที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ส่วนมากคนที่มาไม่ใช่คนในพื้นที่นะ ใช่
นะชาวบ้านในพื้นที่เขาแบบเขาดูแล้วเขาจะแบบโอ้ไม่เอาไปวัดดีกว่า
ก็จะมีคนที่อื่นนะฮะที่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเรื่องราวภายในเนี่ยเป็นยังไง
อย่างชาวบ้านในพื้นที่ท่านหนึ่งนะครับบอกกับเราว่าที่ผ่านมา
ที่ได้ยินเสียงมาตลอดเลยนะฮะคือเสียงแม่ชีด่าพระนะฮะ
ออกมาจากสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับจนพระที่มาจากที่ไหนบ้างก็ไม่รู้อะ
มาเมื่อก่อนเนี่ยมีหลายรูปนะไม่ใช่รูปเดียวนะ
แม่ชีด่าจนต้องออกไปหลายรูปพระบางรูปเนี่ย
เห็นแบบถึงต้องกราบไหว้แม่ชีก็มีนะฮะที่ชาวบ้านบอก
เพราะฉะนั้นชาวบ้านบอกว่าต่อให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ชาวบ้านก็เลยไม่เข้าไง เพราะว่ารับไม่ได้กับเสียงที่ได้ยิน
ว่าภาพที่ได้เห็นจากสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้
แต่ก่อนมีคนมาปฏิบัติธรรมก็ ไอ ใส่ไออะไร จับไม้ ที่ ค่ะที่ไอ เพื่อนสวดเพื่อนอะไรนะ ไมโครโฟน

แบบมันเสียงดังเนอะเราตื่นดึกตอนเช้าไปตลาด
กลับมาก็ไม่ได้พักผ่อนเนอะ แล้วก็พักหนึ่งก็หยุดไป

เสียงดังนี่หลังนี้จะไม่ดังได้ยังไง
ใกล้กันเนี่ย ค่ะ

แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าแม่ชีอู๋คนนี้เนี่ยนะ
นอกจากจะเป็นผู้ต้องหาร่วมกันช่อกงประชาชนแล้ว
คนในครอบครัวยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
แม้กระทั่งแม่แท้แม่แท้

แม่ชีอู๋ยังหลอกเลยนะคะ
คนในครอบครัวถึงขั้นบอกว่าพอรู้ข่าว
ว่าเนี่ยน้องสาวเนี่ยแม่ชัยอู๋เป็นน้องคนเล็ก
ว่าน้องสาวโดนจับเนี่ยนะ
ไม่ไปเยี่ยมหรอกไม่ไปประกันตัวด้วย
เพราะทำให้แม่และคนในครอบครัวเดือดร้อน
ตอนนี้กำลังจะถูกไล่ออกจากบ้าน
คนในครอบครัวกำลังจะกลายเป็นคนไร้ที่อยู่

พี่สาวของแม่ชีอูเล่าให้ฟังค่ะ

แต่อยู่ดีนุ่งขาวห่มขาวกลับบ้าน แต่ไปเช่าบ้านเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ
ออกอุบายหลอกแม่ค่ะ หลอกแม่ให้เซ็นแต่งตั้งให้ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกที่ดินกับบ้านนะคะเนื้อที่ประมาณห้าสิบเจ็ดตารางวา
แล้วอ้างว่าเดี๋ยวจะเป็นคนแบ่งให้กับพี่น้องทั้งหมดสี่คนเอง หลังจากนั้นหายออกจากบ้านไปเลยค่ะ
พี่สาวบอกว่าหายไปเลยหายแบบไร้วี่แวว สักพักหนึ่ง เอาที่ดินกับบ้านไปขายฝาก
ห้าล้าน คนในครอบครัวไม่มีใครรู้เลยสักคน
เขาก็หายไปเลยเขาก็ไม่บอกอะไรอีกเลยถามอะไรเขาก็ไม่พูดอีกเลย

หายไปแล้วก็ เราก็
จนเขาไปขายอะขนาดขายพี่ยังไม่รู้เลยพี่เพิ่งรู้จากคนแถวนี้เขามาบอก

ก็เขามาไล่ที่เราอะคนที่เขาซื้อน่ะ
เขาก็บอกนี่ที่ตรงนี้เป็นของผมแล้วนะเชิญออกจากบ้าน

ไม่เข้ามาแต่ตัวเขาขี่รถมานั่งแล้วเขาก็เดินลงมาเลย
ไม่รู้เป็นของคนที่เขามาบอกคนที่บอกนี้ไม่รู้เป็นของเขาหรือเปล่านะ
แต่เขาเป็นคนมาพูดว่าออกไปจากบ้านหลังนี้เขาซื้อแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราตกใจไหม
ก็ตกใจสิพี่ไม่ได้ขายพี่ไม่อยากขายเนอะ

แล้วเขาเป็นคนใช้เงินเขาเป็นเงินใช้เงินฟุ่มเฟื่อยด้วย
เป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยยังไงบ้างพี่ อ้าวรถก็ซื้ออะไรก็ซื้ออะ ทั้งที่ไม่มี
ตังค์อะ คือไม่ประมาณตัวเอง ใช่ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเหรอคะ?
ไม่ไม่ใช่ตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าตอนเด็กพี่ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ก็เด็ก
เพิ่งมาเป็นตอนเรียนจบนี่มั้งมหาลัยนี่มั้ง
พี่สาวของแม่ชีบอกเลยนะคะว่าโอ้โห
ตัวคุณแม่ค่ะที่เป็นเจ้าของที่ดินจริงถึงขั้นไปยื่นเรื่องต่อสารนะ
ว่าถูกลูกสาวคนเล็กหลอกก็คือแม่ชีอู๋หลอกแม่ให้เซ็นเอกสาร
สารชั้นต้นสารอุทธรณ์ตัดสินให้ครอบครัวแพ้คดีนะคะ
ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นดีการนะคะ
พี่สาวของแม่ชีบอกเลยว่าถ้าโชคร้ายสารดีกาตัดสินให้แพ้คดีอีกเนี่ยนะ
ทุกคนในครอบครัวกลายเป็นคนเร่ร่อนนะ
ต้องไปขอพักอาศัยอยู่ตามบ้านญาตินะ
ซึ่งญาติเองเขาก็ลำบากไม่แพ้กัน
สาเหตุก็คือน้องสาวคนเล็กคนนี้แม่ชีอูคนนี้ หลอกแม่ให้เซ็นเอกสาร
เรื่องของที่ดินและบ้านแล้วเอาไปฝากขายฝากเอาไว้
ดูสิแล้วตัวพี่สาวบอกแบบนี้นะคะ
สาเหตุที่น้องสาวอ้างตัวเป็นพระอรหันต์ตั้งกองบุญช่อกงประชาชนเนี่ย
พี่สาวบอกว่าไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า
อาจจะมีอาการนิดหน่อยแล้วก็อาจจะหลงไปในทางที่ผิดนะ
ไปสอบปากคำที่สพเมืองนครพนมนะคะ
ชีอู่ให้การปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น

ก็ถูกส่งกลับไปที่วัดต้นสังกัด

คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ
ความศรัทธาเรื่องของการตั้งรัฐธิ

แต่มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงและช่อกงประชาชน

พระนี่เมื่อวานบอกมาจากนครสวรรค์